แพนเค้กเขมมะนิดแต่บอกเลยนะคะว่าคลิปนี้เป็นคลิปใหม่ล่าสุดของเธอเลยนะ
แพนเค้กเนี่ยจะเน้นการออกกำลังกายแบบคาดิโอค่ะ
ก็คือการวิ่งบนลู่ยกเวทแบบที่มันไม่หนักมาก
หรือถ้าใครไม่มีอุปกรณ์แบบนี้นะคะ

คุณผู้ชมค่ะขวดนั้นสักสองขวดคุณบอกเลยค่ะ

จะเป็นการแบบกระชับสัดส่วนโดยเฉพาะจุดนะคะ
แล้วก็เป็นการฝึกการหายใจด้วย
ซึ่งร่างกายค่ะก็จะไม่ได้รับแรงกระแทกมากจนเกินไปด้วยนะคะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นวิธีการที่ดีนะ
ซึ่งนอกเหนือจากการออกกำลังกายของสาวแพนเค้กแล้วค่ะ

ซูมกันสักหน่อยมันมีความเข้ากันนะ

เวลาเราเห็นตัวเองในกระจกแล้วชุดมันสวยเป็นยังไง
มันรู้สึกแบบรู้สึกมีแรงใจในการอยากมาออกอีกนะ
เพราะว่าถ่ายรูปไปแล้วประมาณสักห้าสิบรูป

คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวต่อนิดนึงละกันนะคะ

คนนี้ก็ตัวแม่เหมือนกันมาอีกหนึ่งสาวสวย

เทคนิคใหม่ที่เธอเพิ่งค้นพบนั่นก็คือ
มันยืดตัวไงยืดกล้ามเนื้อไปหมดเลย
เครื่องนี้ดาราเขาคิดเล่นกันหลายคนนะซึ่งก็เป็นเครื่องออกกำลังกายที่มีลักษณะคล้ายๆบาร์ไว้แบบโหนไว้ยืดเหยียดลำตัวแบบนี้
แล้วก็ยังไว้ใช้ปรับสมดุลของร่างกายด้วยนะคะก็เสริมสร้างบุคลิกภาพให้ดีขึ้นด้วยคุณผู้ชมค่ะ
สาวคริสเนี่ยเธอบอกเองเลยนะว่านี่เป็นการลองเล่นพิลาทิสแบบจริงจังครั้งแรก แต่ดูจากลีลาการตั้งใจของเธอแล้วนั้นนะคะ ตีลังกาด้วยด้วยคุณผู้ชมค่ะ
ดูนะมาเป็นกำลังใจให้เธอกันเธอจะตีรังกาได้หรือเปล่าต้องให้คะแนนบอกเลยว่าสิบ สิบ
คุณผู้ชมจะบอกว่ายืดเหยียดเนี่ยดูเหมือนจะไม่เหนื่อยดูเหมือนจะไม่เมื่อยนะ

ฉันเคยพยายามฝึกเล่นแล้วครั้งหนึ่ง

คนนี้ก็ใช้เครื่องพิลาทิศด้วยเหมือนกัน

กล้ามแขนก็มีพี่นัทจ๋าเฟิร์มมากเลย
และต้องยอมรับนะคะว่าเฟิร์มสุด

ไม่ต้องกังวลเลยนะว่าร่างกายจะได้รับแรงกระแทกจนบาดเจ็บนะคะ
เพราะว่าเมื่อเราขึ้นไปอยู่บนเครื่องแล้วเนี่ย
เราก็จะแบกแค่น้ำหนักตัวของเราเองเท่านั้นค่ะ
ก็เป็นการฝึกพลังแขนพลังขา

ปิดท้ายความแซ่บในการออกกำลังกายด้วยสาวคนนี้

สมศักดิ์ศรีดีกรีนางแบบนะจ๊ะ

แม่แม่นะคะไม่พอ
ย่อขาต่อท่าสคอตดับเบิ้ล

จะต้องแบบแบกรับน้ำหนักทั้งหมดนี้ได้นะคะ
นี่แหละค่ะที่เขาเรียกว่าความอดทนอยู่ที่ไหน
ความสวยนะน้องก็อยู่ที่นั่นเออนะคะ
ทางเราก็เอาเทคนิคอะไรอย่างนี้เล็กน้อยมาให้คุณผู้ชมดู
เป็นแรงบันดาลใจในการดูแลตัวเองในทุกวันแล้วกันนะคะ
ช่วงแบบนี้ต้องดูแลตัวเองให้มากเลยนะคะ